สวัสดีครับยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าในช่วงนี้เองเป็นช่วงที่คงต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะใครที่จะต้องออกไปอยู่กลางแดดถือว่าเป็นช่วงที่อากาศนั้นจะค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับถ้าหากเปรียบเทียบกับปีก่อนๆโดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางถ้าหากจำได้เนี่ยนะครับในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์จะมาตั้งฉากกับพื้นที่กรุง
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มีการก่อตัวของฝนแล้วก็เมฆเกิดขึ้นนะครับดังนั้นช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างร้อนนะครับประกอบกับนี่ครับลักษณะการหมุนวนของกระแสลมแบบนี้นะครับจึงทำให้กระแสลมนั้นมีการเคลื่อนที่ในลักษณะจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับอากาศไม่มีการถ่ายเทออกจึงทำให้เกิดความร้อนที่สะสมในบริเวณตอนกลางประเทศค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและนี่ครับเป็นความชื้นจากทะเลที่เข้ามาเติม
ต็มๆดังนั้นช่วงเย็นๆจะเป็นช่วงที่กระแสลมแรงเป็นพิเศษนะครับเราก็จะรู้สึกร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะครับดังนั้นใครที่อยู่บริเวณนี้นะครับแถบนี้นะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างความชื้นมาสะสมค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยครับถ้าหากมีความชื้นสะสมมากพอก็จะทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกันหน่อยนะครับนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะมีโอกาสตกนะครับวันนี้

พิเศษนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ